คุณพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยซิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนมาใช่ไหมคะ
เพื่อเป็นอะไรแถลงจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมหลายคนติดตามกันอยู่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้กระแสก้าวไกลกระแสคุณทิมพิธาอยู่ในกระแสตลอดตลอดไม่พูดถึงไม่ได้จริง
แต่ว่าเราสายบันเทิงขอโฟกัสแบบอะไรเบาสบายกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ล่าสุดค่ะชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความหล่อของว่าที่นายกคนที่ สามสิบ คนนี้
ย้ำคล้ายกับหลุยสก๊อตป่ะ สมัยยุคทำผม เอาล่ะ
เสื้อขาวทางขวานี่คุณทิมพิธาสมัยเป็นนุ่มคลีโอนะ
หนุ่มคลีโอที่น่ากินที่สุดอะไรอย่างนี้

แล้วก็อีกคนนึงเป็นคุณโทนี่รากแก่นดิฉันมีเล่มนี้

ยุคนั้นเลยคุณผู้ชมนะฮะเปรียบเทียบกันเอาละกัน
แล้วยังไม่จบนะคะชาวเน็ตคนเดิม
เพิ่มเติมคือส่งขออีกชื่อหนึ่ง
โป๊ปนี่พี่โป๊ปกับคุณทิพิธา
ส่งเข้าประกวดกันอุ้ยแฝดคนละฝาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เทียบหน้ากันไปกับลุคผมสั้นเอามาเทียบกันไปว่า
ลักษณะการพูดการอมยิ้มมันคล้ายกันหรือเปล่านะฮะ
ส่วนทางด้านพี่หลุยสก๊อตเองนี่นะอันนี้น่าจะถูกใจสุด
เป็นรูปหน้ายิ้มแล้วก็บอกว่าแฮชแท็กนะ
ถึงว่าหลังมีแต่คนขอจับมือ
คุณดูเอาละกันไม่รู้ไหนหลุยไหนพิธานะคุณผู้ชม
คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็พร้อมใจกันบอกว่า
มุมมันก็มีส่วนคล้ายพี่หลุยจริงแหละบางจังหวะการเคลื่อนไหว
บางคนก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่หลงเสน่ห์คุณทิม
เพราะว่าใบหน้านี้นะเป็นส่วนรวมผสมความหล่อระดับพระเอกหลายคนเหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าไอ้รอยยิ้มเล็กมุมปากนี่แหละเหมือนพี่โป๊ป
ส่วนทางด้านสาวนุ่นระมิดาภรรยาของพี่หลุยสก๊อตค่ะ
คลายความสงสัยหน่อยแท็กไปถามใครรู้ไหม

หลายคนก็เลยเชียร์บอกว่าเอางี้ละกัน

คุณตายมาช่วยคอนเฟิร์มหน่อยแล้วกันว่า
ตกลงคุณทิมเนี่ยหน้าละไม้คล้ายใครเหมือนไหม

นะคะก็เป็นประเด็นเนาะ ที่หลายคนโฟกัสแหละใช่ ใช่ เป็นสีสันกันไปในช่วงนี้นะ โซเชียลเขาก็ถก
ไปว่าเอ๊ะว่าหน้าเหมือนใครหรือเปล่านะคะแต่ยายแจ็คน่ะก็หน้าเหมือนเหมือนกันนะ พี่แก้วพิรดี เหมือนใครคะ อ่าไม่เกี่ยวเลย คิดว่าจะบอกว่ายายแจ็คก็หน้าเหมือนคุณทิมพิธาที่สุด ไม่ใช่แหมว่ากันไป